หลังจากที่ได้รับเงินรางวัล
จากการประกวดร้องเพลงไปรายการ

เพราะว่าพุ่งไปถึงสองล้านบาทนะคะ
แล้วก็ขอบคุณผู้ใจบุญร่วมกันบริจาคเงิน
เป็นทุนการศึกษารวมทั้งกำลังใจ

เด็กหญิงเกษมศรีบุญสัยหรือว่าน้องปลา

เจ้าของเรียงความเรื่องเศร้าบอกว่า
ดีใจค่ะที่ได้รับเงินบริจาค

และตอนนี้ยอดเงินพุ่งสูงถึงสองล้านบาทแล้ว
และขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
รวมทั้งผู้ใจบุญและกำลังใจ

ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณมากนะคะ
ที่คอยเป็นกำลังใจให้หนู
แล้วก็หนูสัญญาว่าหนูจะตั้งใจเรียน
และจะเรียนให้ได้สูงสุด
เท่าที่หนูจะทำได้ค่ะ
น้องปลายังบอกอีกนะคะว่ายอดเงินที่ได้

ก็เลยขอยุติยอดเงินบริจาคไว้เพียงเท่านี้ค่ะ

โดยน้องปลาเขาก็จะแบ่งเงินบริจาค
เป็นทุนการศึกษาให้กับเพื่อนสนิทอีกสามคน
ที่มีชีวิตลำบากเหมือนกัน
และมอบเงินให้กับโรงเรียนในการจัดตั้งกองทุนช่วยเหลือน้อง

ส่วนที่เหลือจะนำไปซ่อมแซมบ้านให้กับคุณพ่อคุณแม่
รวมทั้งเป็นเงินที่ใช้จ่ายในครอบครัว
แล้วก็เก็บเป็นทุนการศึกษาของตัวเองค่ะ
นายกิจชัยสุภาพผอโรงเรียนวัดสวายน้อยวิทยา
บอกว่าหลังประชาชนให้กำลังใจน้องปลา
ทำให้กลับมาเป็นเด็กที่ร่าเริง

ซึ่งทางโรงเรียนพร้อมที่จะสารฝันให้กับน้องปลา

แล้วก็ส่งเสริมให้ได้เป็นคุณครูตามความฝันค่ะ

แล้วก็เป็นนักร้องด้วยไหมคุณครูนักร้อง